ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุฆาตกรรมสยอง

เป็นเหตุคนร้ายค่ะควงอาวุธปืนอากาศมาเลยนะคะ
กราดยิงถล่มยิงเจ้าของอู่ซ่อมรถ
เนี่ยคุณเขากำลังจะกลับเข้ามาขับรถคันนี้แหละค่ะ
รถมิซูบิชิสี่ประตูสีขาวนะคะ

ใช้คำว่าถล่มยิงเลยนะคะ
วงกลมสีเหลืองมาอีกคนหนึ่งใช้ปืนพกสั้นมาด้วยค่ะ
วงกลมสีเหลืองเนี่ยคือหมายเอาชีวิตนายธวัชชัยกลับขัน

คุณดูนะใช้อาวุธปืนพกสั้นไปจ่อยิงถึงในรถ
เหตุการณ์นี้เจ้าของอู่ตายค่ะภรรยาและลูกน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเหตุอุกอาจมากเกิดขึ้นที่ อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุคุณดูนะหลังเกิดเหตุตำรวจเอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ยก็ลงไปดูกันนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งห้าสอง หมู่หนึ่ง ตำบลคลองปาง
จุดนี้เป็นอู่ซ่อมรถชื่อว่าธวัชชัยการชั่ง
อยู่ติดกับร้านหมูกระทะเขตเทศบาลตำบลคลองปาง
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
สภาพพังเสียหายนะคะกระจกด้านหน้าแตก
ด้านข้างก็แตกเป็นรูพุน
ที่พื้นไปพบปลอกกระสุนปืน ยี่สิบสาม ปลอกรองเท้าแตะหนึ่งคู่
แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบในรถเนี่ยซบ
ศพของนายธวัชชัยหรือว่าวัดอายุห้าสิบสามปี

ก็สภาพศพคือนอนฟุบกับกระปุกเกียร์
เอ็นตัวไปทางด้านซ้ายจมกองเลือด
สภาพศพของผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงคราม
เข้าที่ขมับขวาจนหนังเนี่ย

ชายโครงขวาสบั้นเอวแล้วก็กลางหลัง
ถูกยิงกับกระสุนนับสิบนัดเลย

คือเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดคือยิงไม่ยั้งเลยค่ะ

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองรายก็คือนางอำภากลับขันอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นภรรยาของนายธวัชชัยผู้ตาย
และนายสมชายสนมน้อยลูกจ้างในอู่ซ่อมรถ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรัศดาแล้วก็ล่าสุด
ถูกนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตรัง
คือนางอำภาตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่าลูกจ้างตอนนี้ยังคงสาหัส
ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในการประทังชีวิตไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะเรื่องนี้นะคะ
พลตำรวจตรีโชชัยชมพูรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าด้วยตัวท่านเองเลย
บอกว่าชุดสืบสวนตอนนี้พอจะทราบเบาะแส
แล้วก็ประเด็นเชื่อมโยงไปสู่การสังหารแล้ว
แต่ก็ยังไม่ฟันทงนะคะว่าสาเหตุเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่

ส่วนตอนนี้ได้มีการสั่งการแต่งตั้งชุดเฉพาะกิจ
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสแล้วก็ลงไปเกาะติด
พฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยเพื่อติดตาม
ไล่ล่ากลุ่มมือปืนที่ลงมือก่อเหตุแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดใดได้ทั้งสิ้น
ส่วนอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เราไปพูดคุยด้วย
ก็คือเพื่อนบ้านของผู้ตายชื่อว่านายสัมพันธนาวุฒิอายุห้าสิบหกปี
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านนี้เนี่ยนะคะเพราะปกติแล้วคนตายเนี่ยมีนิสัยใจคอ
คือชอบช่วยเหลือสังคมมีจิตสาธารณะ

เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากให้ตำรวจเนี่ย
เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
คนดี พรรคพวกเยอะ ซ่อมรถซ่อมอะไรก็ ราคาเป็นกันเอง ลูกค้าเยอะที่อื่นส่วนมากช่วง นี้เศรษฐกิจไม่ดีที่ นี่เต็ม อืม ครับ อืม อืม อืมพี่ทำงานกับพี่ธวัฒน์นานยังครับ อ๋อนี่ผมไม่ใช่ทำแต่ คือเพื่อนบ้านแต่ว่ามาอยู่มาไปไปมามาก็ว่างก็มานั่ง แวะกินกาแฟ อืม ปกติที่พี่เห็นนั้นพี่ธวัฒน์แกดีกับลูกน้องไหมครับ
ดีดี น้องรัก
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำเร็วนี้
ถ้าเกิดว่าเรียกสองครั้งแล้วยังไม่มา
ก็ต้องมีการออกหมายจับต่อไป
ส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวนน่าสนใจมากคุณผู้ชม
จริงแล้วผู้ตายก็คือคุณวัดเนี่ย
เจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งนี้เนี่ยเขารู้ตัวอยู่แล้วแหละ

เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหน
เขามักจะเปลี่ยนเส้นทางในการเดินทางตลอด

ก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถวนมาดูแล้วนะ

ยังถูกรอบสังหารแบบนี้ส่วนสาเหตุ
นอกจากเรื่องของปมความขัดแย้งส่วนตัวแล้ว
ตำรวจก็พุ่งไปที่เรื่องของชู้สาวด้วย

ถ้ามาดักรอหน้าประตูอู่ขนาดนี้มันก็ลำบาก